นักเรียนชั้นม สอง นั่งเล่นโทรศัพท์มือถือในคาบเรียน
ครูเดินมาโมโหมากด่าค่ะด่าถึงพ่อถึงแม่
แล้วเห็นว่ากระโดดถีบด้วยคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ค่ะ
ครับ อยากให้ครูด่าใช่ไหมถ้าครูด่าเนี่ยไม่มีทาง
คือเป็นคลิปเสียงนะคะเด็กเนี่ยแอบอัดโทรศัพท์ไว้เนี่ย
เอาโทรศัพท์มาอัดเสียงไว้แบบนี้ขณะที่ครูเนี่ยโอ้โห
กำลังของขึ้นกำลังเดือดเลยนะคะ
คือกำลังด่าใส่นักเรียนหญิงสองคนที่เล่นโทรศัพท์ขณะที่
ครูคนนั้นสอนด่าเป็นไงบ้างคะ

คือลามปามไปถึงบุพการีของน้องอะนะคะ
คลิปเสียงนี้พ่อบอกว่าพ่อฟังแล้วโอ้โห
ทนไม่ไหวค่ะทนไม่ไหวนะนำมาร้องเรียน
นำมาร้องเรียนกับเพจแล้วก็บอกว่า
ครูในโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปาง
ซึ่งรู้แล้วแหละว่าเป็นโรงเรียนอะไรนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงแปดโมงเช้าวันที่ห้ากรกฎาคม
ตอนนั้นลูกสาวนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่หน้าห้อง

บอกว่า เล่นโทรศัพท์อยู่หน้าห้อง
ก่อนเวลาเข้าเรียนเล็กน้อยอันนี้คุณพ่อบอกนะ
พอครูประจำชั้นเดินมาเห็นก็มาดุมาด่า
แล้วกระโดดเตะเข้าที่ขาซ้ายของลูกสาวอย่างแรง
หนึ่งครั้งจนขาเจ็บ
คุณพ่อยอมรับว่าลูกทำผิดที่เล่นโทรศัพท์มือถือ
แต่สิ่งที่ครูทำเนี่ยมันเกินกว่าเหตุไปไหมอันนี้เป็นคำถามจากคุณพ่อนะคะทั้งใช้อารมณ์ขาดสติถ้าเกิดว่าครูคนนี้ยังควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ต่อไป จะเกิดเหตุ
การร้ายกว่านี้ถึงขั้นลงไม้ลงมือกับนักเรียน

ผู้ปกครองยืนยันว่าเรื่องนี้ต้นสังกัด
ต้องรู้เรื่องแล้วก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ